เมื่อสักครู่นี้เราเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด

แล้วก็มีไฟลุกไหม้แล้วก็เกิดระเบิดขึ้น
วันนี้ไทยรัฐทีวีจำลองภาพกราฟิก
ให้คุณผู้ชมติดตามเพิ่มเติมกันด้วยนะครับคุณผู้
ถ้าเกิดว่าเราไปดูกันที่เรือโดยสารในคลองแสนแสบ
ซึ่งเกิดเหตุระเบิดในช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมานั้น
จุดไหนที่เกิดระเบิดไปดูกันชัดๆนะครับ
ในเบื้องต้นนี้ไปทำความรู้จักกันก่อนนะครับ
ว่านี่คือเรือโดยสารที่ชื่อว่าเรือภูมิรินครับ
เรือลำนี้สังกัดอยู่กับบริษัทครอบครัวขนส่งจำกัด
ให้บริการโดยสารในคลองแสนแสบนะครับ
แล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยขณะที่เรือลำนี้นั้นกำลังวิ่งเข้ามา
แล้วก็กำลังจะไปจอดเทียบท่าที่บริเวณท่าเรือวัดเทพลีลานะครับ

เรือลำนี้สามารถจุคนได้จำนวน แปดสิบ ที่นั่ง

จะมีทั้งคนที่นั่งและช่วงเย็นจราจรหนาแน่น
จะมีคนยืนด้วยก็ประมาณร้อยคนครับ
และบริเวณนี้นะครับจุดแดงนี้นะครับนี่คือจุดที่เกิดระเบิด
จากภาพที่เห็นนะครับก็จะเกิดกลุ่มควันขึ้นมา
หลังจากนั้นก็จะมีเปลวไฟแล้วก็เกิดระเบิดขึ้น
ผู้คนที่อยู่บริเวณเรือตรงนี้นะครับต่างก็หนีตายครับ

บางคนก็กระโดดลงไปในน้ำเพื่อเอาตัวรอด
สำหรับเรือลำนี้นะครับมีความน่าสนใจก็คือว่า
ปกติแล้วเนี่ยเรือต่างๆนั้นก่อนหน้านี้

แต่ว่าเรือลำนี้เป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า ลำ
จากทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ลำของบริษัทครอบครัวขนส่งจำกัด

ย้อนกลับไป เจ็ดถึงแปด ปีก่อนครับ
เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนเพราะว่า เจ็ดแปด ปีก่อนนั้น
เลยตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้แบบนี้
เพื่อเป็นการประหยัดเงินประหยัดต้นทุนนั่นเองครับ
หลังจากเปลี่ยนมาแล้วนะครับก็ผ่านการตรวจสภาพจากกรมเจ้าท่าด้วย
ซึ่งวิธีการในการเปลี่ยนค่าใช้จ่ายแต่ละครั้งนั้นไม่ใช่น้อยๆ
การเปลี่ยนจากเดิมเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซล
ค่าเปลี่ยนต่อเรือลำนี้ทั้งลำนะครับอยู่ที่ ห้าแสน บาท
แล้วก็ทางบริษัทนั้นก็ติดตั้งระบบใหม่ด้วย
มูลค่ากว่า แปดสิบ ล้านบาทครับ
ดังนั้นพอเกิดเหตุการณ์แบบวันนี้ขึ้นมา
เลยเกิดคำถามว่าเอาจากนี้ไปจะทำอย่างไรต่อ
มีคำตอบมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามพร้อมกันนะครับ
เราไปดูภาพกันชัดๆย้อนอีกครั้ง
ภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อเช้าครับ
นี่นะฮะขณะที่เรือกำลังเทียบท่านะครับ

ขณะนี้เกิดกลุ่มควันควันไฟเริ่มมาครับ
แล้วก็มีเปลวเพลิงเกิดขึ้นเสียงระเบิดดังขึ้นครับ
นี่นะฮะ ผู้คนต่างก็วิ่งหนีกันนะครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าครับคุณผู้ชม
ก็ชี้แจงรายละเอียดต่างๆว่าทำไมต้องเปลี่ยน
แล้วเปลี่ยนอย่างไรค่าใช้จ่ายนั้นทำอย่างไรกันไปแล้ว
คราวนี้ครับเราไปดูกันนะครับว่า
อย่างที่ย้ำกันไปว่าผ่านการตรวจสภาพ
จากกรมเจ้าท่ามาแล้วตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา

อยู่ระหว่างการสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงนะครับว่าเกิดจากอะไร
ระหว่างนี้เองเจ้าของบริษัทสั่งให้เรือทุกลำ
กลับไปใช้น้ำมันดีเซลทั้งหมด